อีกคลิปหนึ่งเอามาดูกันก่อนนะฮะ
เพื่อที่จะตามหาตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
เหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังนี้คือ
มีสาวธอมคนหนึ่งเขาไปเห็นเหตุการณ์ที่ผู้ชาย

และสาวธอมคนนี้พยายามเข้าไปห้ามนะครับ
แต่สุดท้ายผู้ชายหันมาทำร้ายเธอแทน
แล้วก็โอ้โหทั้งเตะตัดขา
แล้วก็ใช้เท้าเตะเข้าไปที่ใบหน้าของสาวธอม

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่
ผู้ชายคนหนึ่งเดินตรงเข้าทำร้ายสาวธอม
อย่างรุน แรง แต่ตะ โอ้โ ฮ

ธอมล้มลงไปนะครับ
และผู้ชายคนนี้ก็ใช้เท้าเตะเข้าไปที่ใบหน้าของสาวธอมอย่างรุนแรง
คือดูจังหวะเงื้อก็รู้เลยว่าแรงมากแน่

จากนั้นผู้ชายก็รีบเดินไปจากจุดเกิดเหตุ
ให้สาวธอมนอนร้องด้วยความเจ็บปวดเลือดอาบหน้า

ถูกนำมาแชร์ผ่านโลกออนไลน์และขอความเป็นธรรมจากเพจชื่อดังอย่างแหม่มโพดำ
ระบุว่าเหตุรุนแรงในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
อยากขอความเป็นธรรมให้กับคนที่ถูกทำร้าย
เพราะตอนนี้ผู้ชายที่มาทำร้ายร่างกายก็ยังไม่ถูกจับ
ส่วนคนเจ็บขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวัชิระพยาบาลนะครับ
ภาพจับกล้องจับภาพได้ชัดเจนนะฮะ
บอกว่านี่แหละค่ะหน้าตาสุภาพบุรุษ
ส่วนนี้เป็นคนที่ถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ
สาเหตุของการถูกทำร้ายร่างกายในครั้งนี้เกิดขึ้นจากฝ่ายชายที่ไม่พอใจ
สาวธอมไปพบเห็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้แหละทำร้ายผู้หญิงอยู่ในบ้าน
ธอมเลยเข้าไปห้ามแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
เมื่อเรื่องนี้รู้ถึงหูฝ่ายชายฝ่ายชายก็ตามมาทำร้ายสาวธอมตามคลิปที่ได้เห็นนี้นะครับ
ซึ่งหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปนะครับ